คุณผู้ชมมีความคืบหน้าคดีนี้ที่สมุทรปราการฆ่ายกครัว
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เหตุสลดของครอบครัวนี้
มาจากหัวหน้าครอบครัวก็เครียดเรื่องหนี้สิน
ส่วนภรรยาซึ่งเป็นแม่เนี่ยนะคะก็ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโอนเงิน
ก็ความเครียดรุมเร้าสุดท้ายตัดสินใจนะคะฆ่าทั้งลูกฆ่าทั้งภรรยา
ส่วนตัวหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมคะก็สามารถที่จะรวบตัวเจ้าของบัญชีม้า
ที่เป็นขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้ภรรยาเนี่ยโอนเงินไป
รวบตัวได้แล้วนะคะเดินทางเข้ามาที่ด่านตมอรัญญประเทศ
จะไปกดเงินให้กับหัวหน้าที่เป็นแก๊งชาวจีนนะคะที่อยู่กัมพูชา
ตำรวจรวบตัวได้ค่ะเนี่ยค่ะนะคะก็ไปจับกลุ่มตัวได้เมื่อช่วงค่ำ
ที่ผ่านมานะคะวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
ตำรวจชุดจับกลุ่มของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสะแก้ว
กับตำรวจสภคลองลึกที่เห็นอยู่นี่ก็คือนางสาวสุชาดา
อายุ สิบเก้า ปี คนนี้เป็นเจ้าของแก๊งเจ้าของบัญชีม้า
ของแก๊งคอร์เซนเตอร์ก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ
โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ นางสาวสุชาดาเนี่ย
ตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มกำลังเดินทางข้ามมาจากฝั่งปลอยเป็ดกัมพูชา
กลับเข้ามาในประเทศไทยแล้วผ่านด่านตมอรัญญประเทศ
ตำรวจก็ไปแสดงหมายจับนะคะก็ยอมรับว่าเป็นคนเดียวกัน
แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีที่สมุทรปราการต่อไปนะคะ
ความคืบหน้าทางคดีสำหรับวันนี้
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
ก็เรียกประชุมติดตามความคืบหน้าในการขยายผลนะคะ
ซึ่งจากการสืบสวนก็พบบัญชีที่ถูกใช้
ในการรับเงินโอนเงินจากการหลอกลวงประชาชน
ก็นำไปสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับเจ้าของบัญชีม้า

รายนี้ถูกจับกุมแล้ว สาม รายด้วยกันนะคะ
ผู้ที่ถูกจับกลุ่มได้ล่าสุดก็คือคนที่ ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
นางสาวสุชาดานะคะซึ่งอยู่ที่จังหวัดสะแก้ว
เป็นคนทำหน้าที่กดเงินออกจากบัญชี
แล้วก็ข้ามแดนไปเอาไปให้ในทุนชาวจีน
ซึ่งอยู่ที่ฝั่งปลอยเป็ดกัมพูชา
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามจับกลุ่มทั้งหมดที่เหลืออยู่นะคะ
ซึ่งทราบแล้วว่าฐานอยู่ที่กัมพูชา
ไม่วันพรุ่งนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นวันศุกร์นะคะ
ก็อาจจะไปที่กัมพูชาด้วยตัวเองนะคะ
สำหรับท่าน รองพบตรนะคะ